คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่ององค์บากกันบ้างดีกว่า
หลายคนได้ดูกันไปแล้วในเวอร์ชันภาพยนตร์นะคะ
แต่ว่าล่าสุดกลับมาแล้วกลับมาในรูปแบบละครเวทีค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าได้นำเอาเนื้อหานะคะที่น่าสนุกตื่นเต้น
จากภาพยนตร์เรื่ององค์บากต้นฉบับมาอย่างครบถ้วนเลย
ซึ่งนอกจากผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจกับคิวบูธของเหล่านักแสดงแบบสดสมจริงแล้ว
เรื่องของงานโปรดักชั่นก็อลังการไม่แพ้ใครนะคะ
เพราะได้วินิตเลิศรัตนชัยเจ้าของโปรเจกต์แสงสีเสียงระดับประเทศ
มานั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้าง
ร่วมกับเจ้าพ่อละครเวทีเมืองไทยอย่างบอยทะกลเกียรติ
ควบคุมงานโปรดักชั่นบนเวที
ปรัชญาปิ่นแก้วผู้กำกับองค์บากเวอร์ชันภาพยนตร์
ก็มาเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ในโปรเจกต์นี้อีกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ ครั้งที่มหัศจรรย์มาก

จัดในครั้งนี้เนี่ยในการแสดงในครั้งนี้
เป็นมาตรฐานที่เกินกว่าที่เราคิดเยอะ

แล้วก็มันเป็นโชว์ที่คุณกระพริบตาไม่ได้

มันเป็นโชว์ที่รวมจิตวิญญาณของความเป็นไทย
ถ้าคนไทยมาดูครับจะได้รับความภูมิใจกลับไปเต็มเปี่ยมครับ
เป็นภาพยนตร์มาแล้วมาดูเวอร์ชันละครเวทีกันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงสนุกสมจริงจริงหรือเปล่าเนาะ ใช่ค่ะไม่ควรพลาด